มีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน

รู้จักกันมานานทำไมหลังเองชอบเมินใส่ข้าจังเลย

ก็เลยกลับไปพาพวกมาไล่ฟันคืนแล้วมีคนโดนฟันบาดเจ็บค่ะ

เกือบจะตีกันรอบสองที่โรงพยาบาลนะฮะ
นี่คือรอยคราบเลือดที่เกิดขึ้นนะแล้วดูนาทีความวุ่นวายหน่อยฮะ
ผู้ต้องสงสัยสามคนหลบอยู่ข้างหลังร่องว่อทำ
เรียกเรียกมตรศูนย์หนึ่งไซน้อยได้ค่ะอ๋อนี่

อาวุธวัยรุ่นมากี่คนคะคุณลุง

บรรยากาศหลังจากที่ไปเจอกันที่โรงพยาบาลสองฝ่าย
จะตีกันก่อนหน้านั้นมีคนเจ็บเลือดตกยางออก
มารักษาตัวรักษาบาดแผลที่โรงพยาบาล

โชคดีว่ารบพอมาห้ามทัน
หลังจากนั้นหนีไปซ่อนเจ้าหน้าที่ก็ตามหากันแบบนี้แหละครับ
ช่วงค่ำเมื่อวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมา
ตำรวจสพไซน้อยติดตามตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุไล่ตีไล่ฟัน
กันครับ เจ้าหน้าที่อบจไซน้อยเจ็บสองคน เหตุการณ์เนี่ย
เกิดขึ้นบริเวณแฟลตเครื่องจักรกลอบจไซน้อยที่นนทบุรี
อยู่ติดติดกันด้วยกับสภไซน้อยแล้วก็โรงพยาบาลไซน้อย
นะครับ คนเจ็บ นายพนิษฐ์อายุ ยี่สิบเจ็ด คนนี้ถูกฟันที่หัว อีกหนึ่ง
คนครับนายธีรวัตรอายุสามสิบแปดถูกฟันที่บ่าด้านขวา คนเจ็บนี่อายุ
เยอะแล้วเป็นผู้ใหญ่นะฮะส่วนผู้ก่อเหตุยังเป็นเด็กและเยาวชน
กันอยู่เลยครับมีเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ด้วยคนนี้บาดเจ็บถูกฟัน
ที่แก้มซ้าย ในขณะที่อีกคนหนึ่งโตขึ้นมาหน่อยอายุยี่สิบชื่อใน
เก็ตนี่คนเจ็บนะอายุสิบสี่ในเก็ตและในเต้อายุยี่สิบเอ็ดหนีไปหลบแถว
หลังโรงพยาบาลไซน้อยครับ รปภโรงพยาบาลบอกว่าช่วงเวลา
ประมาณหนึ่งทุ่ม มีวัยรุ่นเขาพาเพื่อนที่เจ็บมารักษาตัวที่โรง
พยาบาล ก็คือฝั่งของเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ที่โดนฟันแก้มซ้ายมา
เมื่อกี้นี้เนี่ยนะครับ เพื่อนเขาพามาโรงพยาบาลต่อมามีกลุ่มของ
อบจพาคนเจ็บมารักษาเหมือนกันกลุ่มที่ก่อเหตุไล่ฟันเขา

คนที่ถูก ไล่ ฟันเขา ก็เจ็บเหมือนกัน เห็น เหตุการณ์ไหม

ทั้งมีทั้งมีดมีทั้งเหมือนง้าวอะ

สองกลุ่มมาเจอกันที่โรงพยาบาลอีก
เกือบจะวิวาดกันเกือบจะทะเลาะกัน
รปภต้องเข้าขวางเป็นคนกลาง
แล้วตำรวจมาระงับเหตุก่อนจะตามหาตัวผู้ก่อเหตุและ
ตัวไปโรงพักพร้อมของกลางเมื่อกี้นี้ มีดแล้วก็ง้าวแล้วก็ดาบ
เล่มครับพี่มิ้วคุณผู้ชมของกลางที่ตรวจเจอ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังแฟลตที่เกิดเหตุ
ได้คุยกับเด็กผู้ชายอายุ สิบสี่ ปี

เด็กชายกันเนี่ยเล่าว่าตัวเขาเอง
เป็นเพื่อนของลูกชายนายประดิษฐ์

แฟลต์เดียวกันเลย แต่หลังๆตัวของเด็กชายกันกับลูกชายนายประดิษฐ์เนี่ย เหมือน
กับห่างกันไปอะเด็กชายกันอ้างว่าลูกของตาประดิษฐ์เขาอะ
เมินทำมึนตึงใส่ผมก่อนผมก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยทำไมต้องเมิน
ใส่กันด้วยก็เคยรู้จักกันสนิทกันนี่ว่า เลยอยากจะไปเคลียร์ก็
เลยชวนเพื่อนรุ่นพี่ไปหนึ่งคนไปแบบไม่มีอาวุธเด็กชายกันบอกแบบ
นี้นะฮะ พอไปเจอปั๊บเนี่ย ไม่ได้เจอเพื่อนนะเจอพ่อของเพื่อน
ก็คือเจอนายประดิษฐ์ ผมเนี่ยถูก นายประดิษฐ์เขาต่อว่าแล้ว
เขาก็ไปหยิบมีดในครัวมาไล่แทงรุ่นพี่ผมที่ไปเป็นเพื่อน
แต่ไม่โดนนะ ตัวของผมกับรุ่นพี่ก็เลยไปหา รุ่นพี่อีกคนหนึ่ง
แล้วพากันกลับมาที่แฟลตคราวนี้มาพร้อมมีดเลยเพราะฝั่งนู้นค่ะ
เปิดฉากพ่อของเพื่อนเอามีดมาไล่ฟันก่อนก็เลยไปตาม
รุ่นพี่มาเพิ่มแล้วก็เอามีดมาด้วยรอบนี้มาถึงก็เห็นกลุ่ม
คู่กรณีครับฝั่งของอบจที่มีคนเจ็บด้วยสองคนเนี่ยนะฮะอยู่ตรง
ใต้ตึกพร้อมกับมีดและไม้เหมือนยืนดักรอพวกผมอยู่แล้ว
ก็เลยจัดเลยฮะซัดเลยเข้าไปฟันกันชุลมุนกันไม่รู้ว่า
ใครเป็นใครอีลุงตุงนังไปหมด ฟันโดนนายธีรวัตรที่บ่า
ขวาในธีรวัตรนี่ก็คือคนเจ็บอายุสามสิบแปดนะผู้ใหญ่คนนั้นน่ะ
ฮะ ตัวเขาเองก็โดนฟันมาเข้าที่แก้มซ้ายรุ่นพี่ถูกท่อน
เหล็กตีแขนเหมือนกัน ต่างคนต่างเจ็บจากจุดนั้นแถวแฟลตแล้วไป
เจอกันอีกรอบที่โรงพยาบาลเด็กชายกันอ้างแบบนี้นะฮะ
ผมก็โดดลงรถผมก็วิ่งไปใส่เขาเลยครับเพราะว่าเขาแบบ
ถือไม้แบบรอแบบจะเอากับผมแล้วครับเขายึกยักให้ผม
เขาจะเอากับผมต่อครับ ครับ ผม ที่โรงพยาบาล แล้วเกิดเหตุอะไรขึ้นไหม
ว่าต่อยเลยครับ แล้วมีคนหนึ่งบอกว่าฝั่งเขาเอาปืนมาดิยิงหมด
เลยอะไรนี่นะครับ ใช่ครับแล้วเขาถือปืนออกมาผมก็หนี เขามีพูดอย่างนี้ด้วย
เรากำลังคุยกับเด็กชายกันอยู่เนี่ยพ่อ
ของเด็กชายกันกลับมาถึงพอดีฮะ

ดุ่ยกลับมาถึงพอดีเด็กชายกันรู้สึกสำนึกผิด
ก้มกราบเท้า ขอโทษ พ่อกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทำตัวซะใหม่ เลิกแล้วนะ
น้ำตาลูกน้ำตาพ่อครับ
แล้วจังหวะนั้นปรากฏว่า

นายประดิษฐ์ที่เป็นพ่อของเพื่อนเด็กชายกัน

แล้วก็โดนฝั่งนู้นเขาไล่ฟันมาก่อนเนี่ย
นายประดิษฐ์ขับรถมาจอดใต้แฟลต์พอดีเลย
เด็กชายกันเหลือไปเห็น

พ่อต้องดึงมือเตือนสติ
ใจเย็นใจเย็นเมื่อกี้เพิ่งจะกราบเท้าพ่อขอโทษเอง
พ่อต้องช่วยห้ามดูบรรยากาศหน่อยครับ
ทำตัวสมัยลูก เลิกแล้วนะแบบเนี้ยนะ รู้ไหมลูก ไม่ต้องร้องลูก ตำรวจโดนจับเหรอ พอพอก่อ อย่าให้ป้าต้องกุ้มต้องทุกข์ใจมากกว่านี้ พอพอ พอเออ เออ พอ โหแล้วมันไม่ไล่แทงหนูก็ไม่ทำหรอก โห นี่คันเนี้ยเนี่ย
คือเขาเห็นผ่านบานเกร็ดอะพี่มิ้วคุณผู้ชม คันนี้

ค้นมากดูจาก ท่าทางเมื่อสักครู่นี้แล้วอะเลิกแล้วนะ แบบเนี้ยนะ

เริ่มใหม่นะชีวิตจากนี้ไปไม่เอาแล้วนะแบบนี้
แต่ฮึดขึ้นมาอีกอะ ฮึบขึ้นมา
นี่ครับพ่อพร้อมจะให้อภัยและพร้อมจะให้ลูกเริ่มต้นใหม่

นี่คือในฝั่งของเด็กชายกันและพ่อของเขา

นายประดิษฐ์เนี่ยเล่าข้อมูลให้ฟังอีกด้านหนึ่งเลยนะพี่มิ้วคุณผู้ชม
บอกว่าช่วงที่เด็กชายกันเดินกลับลงไปหลังจากมาถามหาลูกของผมเนี่ย
ปรากฏว่าเขาตะโกนด่าหยาบๆคล้ายๆอะ แล้วที่มากล่าวหาบอกว่าจะใช้มีดไล่แทงเนี่ย
ไม่จริงเลย ตอนนั้นเนี่ยพ่อของเด็กชายกันก็คือป๊าคนเมื่อกี้มาดึงตัวลูกไปแล้ว
คือผมจะเอามีดอะไรไปไล่ฟันเขาล่ะ จากนั้นเด็กชายกันเนี่ยเดินไปเจอกับนายบุญเถิง
ที่ด้านล่างของแฟลต์ นายบุญเถิงเนี่ยเป็นพ่อของนายธีรวัตร
จำได้ใช่ไหมครับคนที่โดนฟัน นายบุญเถิงพยายามจะห้าม
แต่ปรากฏว่ากลับเข้าไปต่อยและถีบนายบุญเถิงเขาเฉยเลย
นายบุญเถิงเขาก็เลยต้องสู้กลับโดยจังหวะนั้นคือคว้าจักรยานได้
ก็เลยยกขึ้นมากันเอาไว้ เพราะมันมีข้อมูลบอกว่าฝั่งเด็กชายกันเนี่ย
อ้างว่านายบุญเถิงเขาจะเอาจักรยานทุ่มใส่ผม แต่ฝั่งนี้เขาเล่าว่าที่ยกจักรยานขึ้นมา
ไม่ใช่ว่าจะทุ่มแต่เอามาป้องกันตัวเพราะโดนฝั่งนั้นเปิดใส่ก่อน

มันย้อนแย้งกันอยู่ครับยืนยันว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยฝั่งเขาเนี่ยมีเพียงแค่ขวดที่คว่างไป
เพื่อไล่กลุ่มเด็กชายกันให้ไปพ้นเท่านั้นเอง
แล้วตอนที่มาฟันตอนแรกเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยรวมถึงไม่ได้ไปที่โรงพยาบาลด้วย
ฟังคำชี้แจงอีกด้านฮะ
แทงเขาเนี่ยไม่มีครับถามพ่อเขาดูได้ อยู่อยู่ในเหตุการณ์ครับพ่อเขาอยู่ในเหตุการณ์จะเอามาจากไหน
พี่ไอ้ปืนเนี่ยหาดูได้เลยพวกผมไม่มีอาวุธมีแต่ขวดอย่างเดียวด้วยครับผมจะบอกตรงๆเลยพี่ขวดเนี่ยเฟี้ยงเฟี้ยงมันออกไปแค่นั้นนะครับตอนฟันเนี่ยผมไม่รู้ผมยังไม่ได้ลงมาครับ เพราะผมยังอยู่ข้างบนอยู่ครับ เขาก็คุยเขาบอกว่าเขาก็บอกว่าเขาเอาลูกเขาไม่อยู่แล้วเขาก็พูดอย่างเงี้ยครับ พ่อเขาว่าไงคุยกัน
ผมก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วครับ
นี่คือนายประดิษฐ์นะฮะ พ่อ ของ เพื่อนเด็ก ชายกัน จะแทงเขาไล่ แทงเขาเนี่ยไม่มีครับ ถามพ่อเขาดูได้
ตัวละครเยอะหน่อยนะคุณผู้ชมครับพี่มิ้วครับค่อยไป อยู่อยู่ในเหตุการณ์พ่
ดุ่ย พ่อของเด็กชายกันป๊าคนเมื่อกี้นี้
ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าจากเรื่องที่เกิดขึ้นก็ตัดสินใจแล้วล่ะ
ว่าเดี๋ยวจะย้ายออกไปอยู่ที่อื่นดีกว่าเพื่อความสบายใจ
และถ้าหากว่าฝั่งคู่กรณีซึ่งเขาก็โดนฟันระบาดเจ็บด้วย
เรียกค่าเสียหายก็ถ้าลูกผมผิดจริง
ผู้ปกครองเองก็คงจะต้องร่วมรับผิดชอบด้วยใช่ไหม

คงต้องขอผ่อนค่าใช้จ่ายต่างค่าเยียวยาเป็นรายเดือน
ส่วนลูกชายก็บอกไปแล้วว่าถ้าอยากให้ตัวเองอยู่ด้วยนาน
อย่าทำแบบนี้ถ้าอยากอยู่กับป๊าลูกต้องไม่ทำแบบนี้แล้ว
ตำรวจสภไซน้อยแจ้งข้อหาเด็กชายกันและเพื่อน
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและปล่อยตัวไปก่อน
เดี๋ยวรอสอบสวนทั้งสองฝ่ายเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง

แต่ก็น่าแปลกใจนะมักจะเป็นแบบนี้เวลาเล่าข่าวแล้วเริ่มต้นเรื่องที่ว่านัดไปเคลียร์กัน นัดไปเคลียร์ใจ ตลอดกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วบาดเจ็บไปตามๆกัน